รถจักรยานของคุณลุงท่านหนึ่งขับขวางทางเขาอยู่นะคะ
ด้วยความโมโหค่ะบีบแตร่ไล่คุณลุงก่อนนะคะ
หลังจากนั้นคุณลุงหันมาด่ากลับค่ะ
ยิ่งทำให้คนที่ขับรถเก่งมีความโมโหมากยิ่งขึ้น

คุณลุงที่สวมเสื้อสีน้ำเงินนะผลักคุณลุงก่อน
แล้วเอารถจักรยานของคุณลุงเนี่ยทุ่มไปที่ฟุตบาทเลย

เราทำภาพนิ่งไว้ให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าเขาเนี่ยทุ่มเข้าฟุตบาทแบบนี้
รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์หลังจากที่เกิดเรื่องกันไปแล้วค่ะ

ซึ่งคุณลุงไปขี่รถจักรยานขวางหน้ารถเก๋ง
ซึ่งขับมาด้วยความเร็วทำให้เขาไปต่อไม่ได้

หลังจากนั้นคนขับรถก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ลงมาจากรถมาเคลียร์ปัญหาแล้วก็มาผลักอกของคุณลุ
แล้วก็ทุ่มรถจักรยานของคุณลุงลงไปที่ฟุตบาทนะคะ
คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เล่าเพิ่มเติม
บอกว่าคุณลุงเนี่ยโมโหมาก
คือเตะคืนไม่รู้จะทำยังไงสู้ก็สู้ไม่ไหวก็เลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสงประพา
หน้าตลาดบุญอนันต์ย่านดอนเมือง
ปรากฏว่าหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์เพิ่มเติมออกไป

เอาภาพชัดเลยของหนุ่มหัวร้อนคนนี้
มาแชร์เป็นลักษณะของการตามล่าตัว
ที่บอกว่าตามล่าเพราะว่ามีการตั้งค่าหัวไว้ด้วยนะ
บอกว่าถ้าใครเจอให้ไปเลยสองพันบาท
ระบุว่าไม่ได้ออกตัวแรงแต่ลุงในภาพเป็นพ่อผมเองครับ

เพื่อให้มาชดใช้ค่าเสียหายให้กับคุณลุง

แล้วก็รถจักรยานที่ผ่านไปนะคะ